เรื่องนี้ที่จะพาไปดูนาทีเป็นนาทีตายเพราะว่ามีคนขับขี่มอเตอร์ไซค์คือเขาเรียกว่ามาจากเลนซ้ายสุด
ข้ามไปเลนขวาสุด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไปตัดหน้ารถกระทันหันด้วยอะค่ะไปดูคลิปค่ะอุ้ย
โอ้โห คือ คือเขาต้องตัด สวนเลนไปเพื่อที่จะหลบเลยอะ โอ้โฮ
ถนนฝั่งนั้นน่ะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันตัดหน้าแบบ
คิดว่ามันจะพุ่งมา ใช่แล้วพอเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆตรงนั้นมันเป็นจุดกลับรถอัน นี้เดาว่านะ ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทีนี้รถคันนี้ยังโชคดีมากที่เขาไม่ไปปะ
ไปจ๊ะเข้ากับรถอีกคันนึงที่ถ้าจะมากลับรถเหมือนกันเนี่ย
ก็อาจจะชนคันไหนคันหนึ่งไปนะคะ นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่ผู้ใช้อืมค่ะ
คือนายธนกิจแก้วปันมาบอกว่าคือเหตุการณ์นี้ย้อนไปเกิด ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาช่วง เก้าโมงเช้า
ตอนนั้นเขาขับรถจะไปหาแฟนออกมาจากอำเภอเชียงแสนมุ่งหน้าไปอำเภอแม่จัน
พอมาถึงจุดนี้มันเป็นจุดกลับรถพอดีจู่ๆมีจักรยานยนต์ซ้อนมาสองคนแล้วคนขี่เป็นผู้หญิง
คนซ้อนท้ายเป็นเด็กอะ ขี่มาตัดหน้ารถของเขาที่วิ่งมาทางตรงนาทีนั้นคือเขาบอกเขาตกใจมากจริง
หักรถออกขวาไปที่เลนฝั่งตรงข้ามทันทีก่อนจะต้องรีบตั้งสติกลับรถเหมือนกันเพราะว่า
ตัวเองก็อันตรายนะคะไปโผล่เลนสวนแบบนี้หลังเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ไม่ได้จอดด้วยค่ะ
คือขับไปหน้าตาเฉยเลย เขาก็เลยตัดสินใจไม่ได้ทำอะไรขับรถไปหาแฟนต่อ
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยคือโชคดี โชคดีจริงๆที่ไม่มีใครเป็นอะไร ค่ะ
แต่อยากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนหน่อยถ้าจะกลับรถอย่างนี้ระวังมากๆนะคะ
ประสบอุบัติเหตุขึ้นมามันจะไม่คุ้มอะค่ะทุกฝ่ายจะเสียเวลาเสียทรัพย์สิน
ที่สำคัญมันอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ไม่เอาตัดแบบนี้อันตรายมาก
กับรถแบบนี้ไม่ได้นะคะไปหน่อยไปอีกหน่อยนึง
ไปหาที่กลับรถข้างหน้าดีกว่าอันตรายน้อยก้ ว่านะคะ โอย
อย่าทำเลยนะคะ เกิด การสูญเสียง่ายมากเลย ค่ะ